สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพานต่างระดับที่ปฐุมธานี
ทำให้คนขี่ซึ่งเป็นอดีตตำรวจกระเด็นตกลงมาจากสะพานเสียชีวิตนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับปทุมธานี
ลาดหลุมแก้วตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์สีแดง
สภาพล้มตะแคงอยู่ขอบราวสะพานต่างระดับ
และมีร่องรอยเฉียวชนที่ขอบสะพาน

อยู่ด้านล่างทราบชื่อคือนายมาบรุษรื่นเริงนุษย
อายุ หกสิบ ปีซึ่งเป็นอดีตตำรวจ
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้ง
พร้อมกับสอบสวนหาสาเหตุว่าผู้ตายขับรถมาประสบอุบัติเหตุเอง
หรือถูกรถคันอื่นเฉียวชนจนรถล้มตกลงมาเสียชีวิต
ที่จังหวัดนนทบุรีเกิดเหตุรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ของดาบตำรวจสมเชษราชนุชตำรวจจราจรสภ.รัตนาธิเบศ
ขณะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือรถเก่งที่จอดยางแตกอยู่
บริเวณสะพานพระนั่งเก้าใหม่ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าแยกแคบราย
จึงแจ้งให้เจ้าของรถขับรถลงไปด้านล่างเพื่อเปลี่ยนยาง
เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ โดยระหว่างขี่รถตามหลังคันที่ยางแตก
และเปิดสัญญาณไฟไซเรนอยู่นั้น จู่ๆก็มีรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถ
จนกระเด็นลอยตกลงมากระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บที่หลังและข้อเท้า
พลตำรวจตีไพศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนนทบุรีเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจดาบตำรวจสมเชษแล้ว
และพร้อมมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งและจะเสนอต้นสังกัดพิจารณาความดีในครั้งนี้
ริมถนนสายแพร่น่านตำบลร้องกวางอำเภอร้องกวาง
ที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บติดคาซากรถ
บริเวณเบาะนั่งด้านข้างคนขับทราบชื่อคือนางสาวอภัสนันทองพาณิชย์อายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนขับคือนางสาวสิริการเสริมสกุลอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าว่า
ขับรถมาพร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนเพิ่งเดินทางกลับจากท่องเที่ยวที่จังหวัดน่าน
ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกง่วงนอนจึงเตรียมจะแวะปั๊มน้ำมันเพื่อพักร่างกาย
แต่ยังขับไปไม่ถึงได้เกิดหลับในรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียก่อน
ส่วนที่จังหวัดสตูลมีรถเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายหาดใหญ่สตูลตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลง
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เก้า ราย
นายสรศักดิ์ หุ้นตระกูลคนขับรถเล่าว่าได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
โดยขับไปรับญาติที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา
เพื่อไปท่องเที่ยวฉลองปีใหม่ที่จังหวัดสตูล
ก่อนเกิดเหตุมีอาการวูบหลับในแต่รู้สึกตัวแล้วตกใจเหยียบเบรกกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำตกลงข้างทาง
นี่เป็นวินาทีชีวิตขณะที่เด็กชายวัยห้าขวบลงจากรถแล้วรีบวิ่งข้ามถนน
ชนกับรถเก๋งที่ขับผ่านมาพอดีจนร่างกระเด็นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างแต้ซุปเปอร์เซ็นเตอร์
ถนนอ่างทองสิงห์บุรีอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครอง
ควรดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด เพราะอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน